เมื่อวานมีคอนเสิร์ตหนึ่งในนั้นคือคุณกัปตันชลทร

แต่ว่าที่มาแรงแซงกว่าลุคนะคะ

โอ้โหเปิดใจเร็วจังแต่ลุคนี้ก็หล่อนะคะ
ไปเปิดใจทั้งเรื่องลุคเกาหลีแล้วก็เรื่องหัวใจ
สาวคนใหม่คือใครไปฟังจากกัปตันชลทรเลยค่ะ
ผมก็แบบอาจจะแบบชอบสไตล์นี้

แค่ผมรู้สึกว่ามั่นใจมากกว่ามั้ง
ก็ไม่ได้ใบสั่งหรอกฮะเป็นทีมสไตลิสต์ครับผม
มันยังสนุกมันยังมีความอยากทำมีความแบบตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
ถ้าเกิดแบบใช้แบบชีวิตปกติค่อนข้างค่อนข้างน้อยครับช่วงนี้แบบ
ออกไปกินข้าวไปเจอแบบไปเดินเล่นค่อนข้างน้อยเหมือนกัน
แต่ก็รู้สึกสนุกเนาะที่ทุกวันได้มาเจอเพื่อน
ความรงความรักนี่พักไปเลย
ก็จริงก็ไม่ถึงกับพักหรอก

เราก็แค่ค่อยศึกษาเรียนรู้มากกว่า

ผมเป็นคนแบบชอบศึกษาคนด้วยแหละ

แล้วอะไรที่แบบมุมมองอะไรหลายอย่าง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

นึกว่าจะมีสาวคนใหม่เขาก็ยังคุยอยู่
มาแรงแซงคอนทัวร์ที่หน้าอีกนะ

สมาชิกคนอื่นอีกนะครับคุณผู้ชม